ก่อนจะไปดูปรากฏการณ์แบบนี้ในต่างจังหวัดนะครับ
ผมอยากให้คุณผู้ชมดูหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหน่อยนะครับ

สารอุทธรณ์ผ่อนสถานการณ์
ให้ประกัน ยี่สิบสาม แกนนำนะครับ
นายกรับคิดเปิดวิสามัน
ยังมีม็อบมากันหลายจุด
เป็นพาดหัวใหญ่ของหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐของคุณผู้ชมวันนี้เลยนะครับ
ซึ่งรวบรวมประเด็นสำคัญเอาไว้
และที่แน่นอนเราต้องดูท่าทีจากรัฐบาลครับ
ต้องดูว่าในการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ
จะเอาเรื่องที่จะขอเปิดประชุมวิสามันเนี่ยเข้าหรือเปล่า
เรื่องประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน พื้นที่ร้ายแรงในกรุงเทพมหานครจะคงไว้ต่อไปหรือไม่
จับตาดูสองประเด็นนี้สำหรับคอการเมือง
เมื่อวานนี้ท่านวิษณุเครืองามพูดออกมาเราๆนะคะ ส่งสัญญาณมาว่าอ่าครับ
อาจจะมีการยกเลิกพรกรฉุกเฉินร้ายแรงในกรุงเทพมหานครหรือเปล่า
ครับเอาละครับไปดูสถานการณ์การชุมนุมในต่างจังหวัดกันบ้าง

ขอนแก่นนะครับกลุ่มนักเรียนนักศึกษาและเครือข่ายภาคประชาชนนับพันคน
ร่วมกันเดินเท้าภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่น
มายังประตูมหาวิทยาลัยฝั่งมดินแดง
แล้วปิดถนนมิตรภาพสายขอนแก่นอุดรธานีครับ
โดยมีกำลังตำรวจออกมาเจรจาไม่ให้ปิดถนนมิตรภาพทั้งหมด

ผู้ชุมนุมจึงขอปิดถนนมิตรภาพสองเลนนะครับ
บริเวณหน้าป้ายมหาวิทยาลัยโดยไม่มีการปะทะหรือใช้ความรุนแรง
จากนั้นนะครับกลุ่มผู้ชุมนุมได้กระจายกันปักหลัก
พร้อมกับเปิดแฟลชจากโทรศัพท์มือถือชูสามนิ้ว
เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ลาออกจากตำแหน่งโดยเร็วที่สุดและยุบสภา ร่างรัฐธรรมนูญใหม่
นอกจากนี้ผู้ชุมนุมยังได้ประกาศชัดเจน
ว่าจะออกมาเคลื่อนไหวจัดการชุมนุมแฟลชม็อบทุกวัน
จนกว่าจะได้รับชัยชนะและตามคำเรียกร้องทั้งหมดครับ
ส่วนที่จังหวัดลบบุรีเป็นยังไงครับน้องปุ้ยฮะ
ลบบุรีเนี่ยก็มีพลังมวลชนเรียกว่ากลุ่มลบบุรีไม่เอาเผด็จการนะคะ
มีการนัดรวมตัวกันบริเวณลานหน้าอนุสวรี
จอมพลปพิบูลสงครามค่ะคุณเห็นไหมคะ
มีน้องนักเรียนนักศึกษาประชาชนเข้าร่วมนะคะหลายร้อยคนค่ะ
มีตัวแทนปราศัยโจมตีการบริหารงานของรัฐบาล
ประเด็นหลักที่มีการหยิบยกมาพูดก็คือ
ปัญหาการคมนาคมในจังหวัดลบบุรี
โดยเฉพาะรถโดยสารสาธารณะที่ไม่มีการปรับปรุงให้ทันสมัยคือรถเก่าอะค่ะ
แล้วก็มีการร่วมร้องเพลงชาติชูสามนิ้ว
ที่สำคัญมีการเรียกร้องให้ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมลาออกจากตำแหน่ง
ไม่ใช่เฉพาะตัวนายกนะคะตัวสวกลุ่มนี้เขาก็บอกว่า
ให้ลาออกจากตำแหน่งไปด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
เราขึ้นเหนือไปดูเชียงใหม่กันหน่อยครับ
ประชาคมมชจังหวัดเชียงใหม่เมื่อวานถึงแม้จะมีการงดจัดการชุมนุมก็ตาม
แต่ว่าได้มีการประกาศเชิญชวนผู้ที่สนใจไปร่วมชุมนุมสนับสนุนแนวร่วมเชียงใหม่
เพื่อประชาธิปไตยจัดม็อบกั้นกล้วย
จัดขึ้นที่ลานอนุสาวรีสามกษัตริย์นะฮะ
มีเด็กนักเรียนระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนต่างกว่า หนึ่งพัน คนเนี่ยไปร่วมชุมนุมกันนะ
ก็มีการจัดกิจกรรมแฟชั่นโชว์เพลงประเทศกุมี
แล้วก็มีการร่วมกันเคารพทงชาติด้วยการนั่งคุกเข่าและชูสามนิ้ว
ท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาไม่ขาดสายเลย

รัฐบาลหยุดคุกคามประชาชนปล่อยตัวแก่นำผู้ร่วมชุมนุม
ผู้ประสัยทางการเมืองยกโรคพรกรฉุกเฉิน
แล้วก็ยุบสภาแก้ไขรัฐธรรมนูลนั่นเอง
ครับส่วนนักเรียนในอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ออกมาชุมนุมบริเวณริมถนนสุขสวัสดิ์
แล้วก็เคลื่อนตัวไปบริเวณหน้าโรงเรียนราชประชาสมาสัย
ฝ่ายมัธยมรัชดาพิเศษในพระบรมราชุปธรรม
จากจุดเดิมที่นัดกันไว้บริเวณอู่รถเมย์ปอสายหนึ่ง
เพราะเด็กนักเรียนนะครับไม่พอใจนะฮะ
ที่มีการชูสามนิ้วในโรงเรียนแล้วถูกผู้อำนวยการโรงเรียนห้าม
หากใครไม่ปฏิบัติการจะไม่ไม่ปฏิบัติตามจะเชิญผู้ปกครองมาพบ
จึงรู้สึกว่าเป็นการกีดกันการแสดงออก
ตัวแทนของกลุ่มผู้ชุมนุมได้เข้าเจรจากับทางโรงเรียน
พร้อมกับปิดถนนสุขสวัสดิ์ขาออก
เรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่งครับ
ปิดท้ายไปดูอีกหนึ่งจังหวัดนะคะประจวบคีรีขันธ์ค่ะเขตเทศบาลเมืองหัวหิน
ตรงนี้คือสวนสาธารณะโผนกิ่งเพชรนะคะคุณผู้ชม
กลุ่มนักเรียนนักศึกษาประชาชนสักประมาณห้าร้อยชีวิตได้ค่ะ
พากันสวมเสื้อสีดำสวมหน้ากากอนามัยถือป้ายข้อความคือ
ข้าราชการต้องรับใช้ประชาชนหยุดจาบจ้วงและก้าวร้าวต่อประชาชน
พร้อมกับชูสัญลักษณ์สามนิ้วแบบนี้นะคะ
ตะโกนขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้ลาออกไป
ขณะเดียวกันก็มีกลุ่มชาวบ้านที่สวมเสื้อเหลืองมาคู่ขนานเลยค่ะ
ชูป้ายข้อความปกป้องสถาบันจงรักภักดีอยู่ด้านข้าง
มีเจ้าหน้าที่หลายร้อยนายนะคะดูแลความปลอดภัย
โดยการชุมนุมครั้งนี้ทั้งสองฝ่ายชุมนุมอย่างสงบ
ไม่มีการนำเครื่องเสียงมาใช้หรือว่ามีการปราศัยที่มันเป็นลักษณะเสียงดังๆ ครับ

ครับไปดูกรณีที่กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับได้บุกทำลายป้อมตำรวจบริเวณแยกบางนา
ระหว่างการชุมนุมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ
ก็ตำรวจนะครับยื่นขอสารออกหมายจับแล้ว
เบื้องต้นหกคนนะครับที่ทำผิดชัดก็สองข้อหาคือ
ก่อความไม่สงบในบ้านเมืองแล้วก็ร่วมกันทำลายทรัพย์สินของทางราชการครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านแถลงเมื่อวานนี้นะครับ
กรณีที่มีกลุ่มวัยรุ่นบุกเข้าไปก่อความวุ่นวายที่บริเวณแยกบางนา
คว่างปลาสิ่งของจนกระจกแตกแล้วก็ทุบทำลายป้อมตำรวจ
ได้รับความเสียหายโดยระบุว่า
เมื่อวานนี้นะครับพนักงานสอบสวนสนบางนา
ได้ยื่นขอออกหมายจับผู้ก่อเหตุ
แล้วหกรายในข้อหาก่อความไม่สงบในบ้านเมือง
ร่วมกันทำให้เสียทรัพย์สินของทางราชการนะครับ
ส่วนภาพที่มีการแชร์ว่าเหตุการณ์ดังกล่าว
เป็นการสร้างสถานการณ์ของตำรวจนะครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบานยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะครับ
ตำรวจไม่มีแผนที่จะทำแบบนี้แต่ต้องตรวจสอบกันต่อไปว่า
บุคคลในภาพนะครับที่มีคนบอกว่าเป็นตำรวจนั้น

ค่ะทีนี้ตรงจุดบางนาค่ะพี่เบิร์ต
คือก่อนหน้านี้กลุ่มอาชีวะหลายกลุ่มเขาก็มารวมตัวกันใช่ไหมคะ
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลาออกไป
เขาจะไม่ตีกันแต่ปรากฏว่าคือต่างสถาบันนำมารวมตัวกัน
ก็ยังตีกันนะคะเกิดการตีกันเองนะคะ
ล่าสุดค่ะกลุ่มอาชีวะได้มีการออกกฎเจ็ดข้อ
กำชับหากจะมาร่วมกันชุมนุมต่อต้านไล่รัฐบาล
ห้ามตีกันเองและห้ามทำร้ายตำรวจนะคะ
กฎเนี่ยได้มีการเผยแพร่บนเฟซบุ๊ก
ซึ่งเป็นหนึ่งในแนวร่วมที่ออกมาชุมนุมขับไล่รัฐบาล
โดยมีการโพสต์ข้อความเกี่ยวกับกฎระเบียบ
ที่พี่น้องชาวอาชีวะต้องทำคือหนึ่ง
ขอให้พี่น้องทุกโรงเรียนทุกสถาบันทุกกลุ่ม
ตัดเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องโรงเรียนออกไปก่อน
ห้ามมีการพูดกันเรื่องตีในม็อบอย่างเด็ดขาด
สอง ขณะไปชุมนุมห้ามทำร้ายตำรวจและสิ่งของ
สาม ถ้าหากมีการชุมนุมใหญ่
ขอให้ผู้ที่จะเดินทางไปชุมนุมมานัดเจอกันที่จุดรวมตัวก่อน
หรือถ้าหาไม่เจอสามารถติดต่อตามข้อความได้
สี่ หากมีการเข้าสลายการชุมนุมก็ห้ามตีตำรวจโดยเด็ดขาด
แล้วพาผู้ชุมนุมออกจากพื้นที่ให้เร็วที่สุด
ห้ามถอยก่อนผู้ชุมนุม
ต้องถอยเป็นชุดสุดท้ายหลังจากนักศึกษาประชาชนออกหมดทุกคน
ห้ามพกพาอาวุธไปในที่ชุมนุมโดยเด็ดขาด
หก ให้รุ่นพี่เช็คจำนวนรุ่นน้องในสถาบัน

และไม่กระจายเดินออกไปไหนมาไหนเพียงลำพัง
และข้อเจ็ดค่ะข้อห้ามสำคัญเลยนะคะ
ห้ามตีกันระหว่างสถาบันโดยเด็ดขาดค่ะ

ถ้าเกิดท่านนายกลาออกจะไม่ตีกันเนี่ย

ที่ถามว่ามีใครได้ยินบ้างไหมนะครับแถวสีคิ้วด่านขุนทด

ได้ยินเสียงดังคล้ายระเบิดดังมากค่ะ
อยู่ห่างจากอำเภอด่านขุนทศประมาณสามสิบห้ากิโลเมตรนะ
ถ้าเขียนไม่ผิดไม่มีจุดนี่เขาเขียนมาสามสิบห้ากิโลเมตรนะ
เดี๋ยวลองตรวจสอบดูครับเราพยายามตรวจสอบอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ